พาไปที่จังหวัดสกลนครรู้จักเจ๊ออยสกลนครไหม
รู้จักไหมคุณผู้ชมไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละรู้ว่าไม่รู้จักหรอก
เจ๊ออยสกลนครเนี่ยคือตำรวจบอกว่าเป็นแม่เล้าในการพาเด็กไปค้าประเวณี
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยไปทำการล่อซื้อค่ะไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองสกลนคร
ไปเลยทั้งตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ปคมนะคะพมจังหวัดสกลนคร
ส่วนที่กำลังลงพื้นที่เลยค่ะไปถึงไปเจอสามห้องด้วยกัน
ห้องแรกก่อนเลยพอไปถึงก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมคะ
ห้องแรกที่ไปอันนี้จังหวะที่เข้าไปที่รีสอร์ทหรือโรงแรมแห่งนี้นะคะ
ห้องแรกที่เข้าไปคุณผู้ชมปรากฏว่าหลักฐานมันปรากฏชัดมากเลย
เจอผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะสภาพเปลือยเลยคุณ
เปลือยกายพร้อมที่จะให้บริการอยู่เลยนะคะนี่ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
ปคมพมสกลนครนะคะตำรวจก็ไปด้วยนะคะถ่ายคลิปกันแบบนี้
ไปห้องแรก ไปเจอผู้หญิงสภาพเปลือยกายเปลือยกายอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ห้องที่สองนี่นี่เห็นไหม ตำรวจก็ต้องให้เธอเนี่ยใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยอ่าปิด
ปกปิดให้นะคะ ห้องที่สองลักษณะเหมือนกันเลยห้องสี่ศูนย์แปดค่ะ
ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีก็สภาพเปลือยกายเช่นเดียวกัน
ห้องที่สองค่ะสี่ศูนย์แปดนะคะเหมือนกันเลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องให้เธอเนี่ยแต่งกายให้เรียบร้อยโป๊เปลือยอยู่นะคะ
หลังจากนั้นไปห้องที่สามประเด็นอยู่ที่ห้องที่สามค่ะ
ห้องสามศูนย์หนึ่ง เป็นห้องสุดท้าย ห้องแรกอายุยี่สิบสี่ใช่ไหม ห้องที่สองอายุยี่สิบเก้าอืมค่ะ
ห้องที่สามอายุสิบหกปีเพิ่งใช้คำนำหน้าว่านางสาว
เปลี่ยนคำนำหน้าว่านางสาวไม่นานห้องสามศูนย์หนึ่งห้องนี้ค่ะ
ก็ต้องให้น้องเนี่ยนุ่งผ้าเช็ดตัวเหมือนกันนะคะ
แล้วตำรวจเล่าให้ฟังว่าน้องอายุสิบหกเนี่ยเตรียมให้บริการผู้ชายคนหนึ่งรูปร่าง อ้วน
อยู่ด้วยกันแบบนี้คุณนะฮะทีนี้ตำรวจเนี่ยก็มีการชี้แจงบอกว่า
ทั้งหมดที่มาเป็นปฏิบัติการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์
แล้วได้พาผู้หญิงทั้งสามคนเนี่ยกันไว้เป็นพยานดูแลอยู่ในความดูแลของพมจังหวัดสกลนคร
ทีนี้ เจ๊ออยสกลนครมา เจ๊ออยสกลนครตำรวจก็ไปเจอตัวด้วยนะคะ
ใกล้กับจุดที่ให้การช่วยเหลือเหยื่อทั้งสามคนนั่นแหละ
ไปพร้อมกับคุณเห็นไหมคะบนโต๊ะนั่นคือเงินที่ตำรวจเขาถ่ายไว้ถูกไหม
เป็นเงินที่ล่อซื้อถ่ายเอกสารไว้ก่อนว่าเงินนี่นะธนบัตรแบงค์นี้เลขธนบัตรเท่านี้
แล้วเอาธนบัตรจริงไปล่อซื้อแล้วปรากฏว่าตรวจเนี่ยมันจบมันตรงกันไง
ค่ะ ก็เลยใช้เป็นหลักฐานค่ะ นอกจากหลักฐานเรื่องของธนบัตรแล้ว
มีแชทในการพูดคุยล่อซื้อด้วยผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ
คุณผู้ชมอยากดูบรรยากาศช่วงนี้ไหมอยากดูไหมเจ๊ออยแกตอบว่าไงดูบรรยากาศหน่อยค่ะ ขออนุญาตตรวจสอบที่โรงจังหวัดเงินนี่จากใครอะเงิน แล้วไอ้ตัวนี้ไม่ได้หรอ ไอ้ตัวนี้ไม่มี ไหน อ๋อไม่เป็นไรมี
แล้วรู้ไหมว่ามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะอายุไม่ถึงสิบแปดเลยนะ อายุสิบห้าเองนะ แล้วรู้ไหม ไม่ได้หรอกเขาไม่มีพ่อแม่แต่เขาต้องเป็นชีวิตหนึ่งนะครับทุกคน
บางคนก็เรียกแกว่าเจ๊ออยบางคนก็เจ๊อ้อยแต่จริงคือเจ๊อ้อยนะคะ
เจ๊อ้อยนี่บรรยากาศที่ตำรวจไปพูด
แล้วตำรวจตั้งคำถามว่าเจ๊อ้อยคุณรู้ไหมว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย
อายุยังไม่เกินสิบแปดเลย เออเมื่อสักครู่ได้เห็นได้ยินนะคะ เยาวชนน่ะ
ปี สิบห้าย่างสิบหกปีเท่านั้นนะคะ ครับ
แล้วตำรวจบอกว่าไปไปคุยกันที่โรงพักนะคะ
ตอนที่เธอคุยกับตำรวจในจุดเกิดเหตุเนี่ยเธอให้การภาคเศษนะ
ยืนยันบอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้บังคับทุกคนสมัครใจมาขายบริการเองนะคะ
ไม่ได้ถูกล่อลวงมาตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุยกันที่โรงพักว่าไปตามพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาข้อหาคือ
ถ้าเกิดว่าไปดูองค์ประกอบเนี่ยมันเข้าข้อหาค้ามนุษย์ไงตำรวจ
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ ค่ะ